อีกหนึ่งเรื่องนะครับจากฟุตบอลชายมาดูที่ฟุตบอลหญิงกันบ้างนะครับ
ก็ต้องบอกว่าทีมชาบาแก้วโล่งอกเหมือนกัน
เพราะว่าก่อนอันนี้พวกเขาจะต้องไปทำการแข่งขันที่ประเทศจีนนะครับ
ตามเดิมเนี่ยที่เมืองนานกิงประเทศจีนนะครับ
ซึ่งมีทีมชาติไทยจีนออสเตรเลียแล้วก็ไต้หวัน
เนื่องจากปัญหาเชื้อไวรัสโคโรนาแพร่ระบาดนะครับ
จนมีผู้เสียชีวิตตอนนี้ แปดสิบ กว่าคนแล้วนะครับ
แล้วก็มีผู้ป่วยอีกหลายพันคน
โดยเปลี่ยนไปแข่งขันที่นครซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียแทนนะครับ
ก็มีรายงานว่าทัพชาบาแก้วเนี่ยตอนนี้เนี่ย
กำลังไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่มันดาเลประเทศเมียนมาร์
เพื่ออุ่นเครื่องกับทีมเมียนมาร์สองนัด
นัดแรกเนี่ยชนะไปแล้วนะครับสองต่อหนึ่ง
แล้วก็นัดที่สองจะแข่งวันที่ยี่สิบแปดมกราคม
นักเตะทราบข่าวว่าไม่ต้องไปแข่งขันที่จีนแล้วนะครับ
ทุกคนต่างก็ดีใจและโล่งอกใจครับ
เพราะว่ากังวลเรื่องสถานการณ์ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะครับ
ซึ่งบางคนถึงขั้นที่คุณพ่อคุณแม่
ขอร้องให้ถอนตัวหากต้องไปแข่งขันที่จีนจริงนะครับ
ว่าจะย้ายมาเตะที่ไทยแทนที่จีน
แต่ตอนนั้นเองก็ยังไม่สามารถตอบรับได้
เนื่องจากที่ราชมังคลากีฬาสถาน
ติดการเตรียมจัดคอนเสิร์ตจากเกาหลีใต้
ซึ่งได้มีการจองสถานที่กับทางการกีฬาแห่งประเทศไทยไว้แล้วนะครับ
และก็ต้องเตรียมจนไปถึงวันที่สิบหกกุมภาพันธ์
ส่วนสนามอื่นเนี่ยก็ติดปัญหาเหมือนกันนะครับพี่เจ
เพราะว่าทีมไทยลีกต้องรักษาสภาพสนาม
ก่อนที่ไทยลีกจะเปิดในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นี้

ถึงแม้จะเป็นบอลหญิงแต่ก็เป็นรายการที่คัดเลือกโอลิมปิก
เชื่อว่ากระแสแฟนบอลก็น่าจะสนใจเช่นเดียวกันนะครับ
อีกหนึ่งตัวแทนนะครับที่ตอนนี้นี่กลับไม่ได้นะครับ

พร้อมด้วยศิวรักษ์เทศสูงเนินประตูกัปตันทีมนะครับ

สถานการณ์ไวรัสโคโรนาที่แพร่ระบาดในตอนนี้
ก็อยากให้มันจบไปด้วยเร็ว

แล้วก็ไม่อยากให้มีใครต้องเสียชีวิตอีกแล้ว

เพราะว่าแฟนบอลเนี่ยถือว่าเป็นส่วนสำคัญต่อเกมฟุตบอลแต่ในเมื่อมันจำเป็นนะครับ
ทุกอย่างก็ต้องดำเนินต่อไป ขณะที่ เรื่องของฟุตบอลหลังจากที่ผ่าน
โฮจิมินซิตี้มาเนี่ยนะครับในรอบที่แล้วเนี่ย
บุรีรามมีเวลาพักถึงเจ็ดวันซึ่งก็พร้อมสำหรับเกมวันพรุ่งนี้
แม้ว่าจะต้องเจอคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งมากรวมถึงมีนักเตะที่มีความสามารถรอบตัว
แต่บุรีรำนะครับก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็สมบูรณ์แบบ
และเชื่อว่าจะมีโอกาสนะครับผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มด้วยครับ